คดีสังหารอดีตตำรวจอิสราเอลแล้วก็โบกปูนอำพรางศพ
ในพื้นที่บางบัวทองจังหวัดนทบุรีวันนี้ครับ
พ่อตาของผู้ต้องหาได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำ

เพื่อตามหาลูกสาวหลังจากที่ติดต่อไม่ได้กว่า๑ปี
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ใช่ไม่เกี่ยวกัน ใช่ เป็น แต่ ว่า ไม่รู้เรื่องนะ ลูกชายไม่รู้เรื่อง อ๋อ อ๋อเป็นคนเรียบร้อย อ๋อ ครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเป็น เด็กเป็นคนดีฮะ ครับ เขียนแบบนี้ฮะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลงให้อ่าโอเค โอเค
ก็คือลูกชายไม่เกี่ยว ใช่ไม่เกี่ยวกันไม่ทำอะไร อ๋อ เราลงมืออยู่คนเดียว ครับ
นายซีมอนบินตันชาวอิสราเอล ผู้ต้องหาคดีฆ่าอำพรางศพ นายเฮลิยาฮูโคเฮน อดีตตำรวจอิสราเอล
ยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าเขาลงมือสังหารเพียงผู้เดียว ปมสังหารเกิดจากผู้เสียชีวิตมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนสาวของผู้ต้องหา
จึงทำให้เกิดความหึงหวงและบันดาลโทสะ ส่วนนายเบนอายุ สิบเจ็ด ปีลูกชาย เป็นคนดีและไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่หลักฐานพยานแวดล้อมไม่ได้บอกแบบนั้น
ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เมื่อตำรวจกองปราบปรามร่วมกับตำรวจภูธรบางบัวทองและตำรวจอิสราเอล
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นบ้านพักของนายซีม่อนบินตันและลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปีผู้ต้องหาในคดีนี้
ข้อมูลการสืบสวนพบว่านายเฮลิยาฮูสูญหายจากโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลบวรมงคล
และพบข้อมูลว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนำบัตรเครดิตของผู้ตายไปใช้จ่าย
และพบรถยนต์ของผู้ตายจอดอยู่หน้าบ้านของผู้ต้องหาด้วย
การเข้าตรวจค้นตำรวจพบห้องใต้บันไดที่เพิ่งถูกโบกปูน
และมีรอยเลือดที่บริเวณบานพับประตูจึงทุบทำลาย
ก่อนจะพบศพอดีตตำรวจอิสราเอลถูกหั่นศพแบ่งออกเป็นหลายท่อน
สร้างความสยดสยองให้กับผู้พบเห็น
อีกทั้งพบร่องรอยบริเวณแผ่นหลังถูกฟันด้วยของมีคมกว่า สามสิบ แผล
ที่ศีรษะแปดแผลมีร่องรอยถูกของแข็งกระแทกที่ขมับด้านขวา
คำให้การของผู้ต้องหาตำรวจจึงไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากมีหลักฐานแวดล้อมยืนยันว่านายซีม่อนมีผู้ร่วมขบวนการ และหลักฐาน
วจบางบัวทองจึงขออนุมัติศาลเยาวชนออกไม้จับและแจ้งข้อกล่าวหาเดียวกัน
ก่อนจะส่งตัวลูกชายไปควบคุมตัวที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน

จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายเบนเป็นลูกชายที่เกิดจากภรรยาเก่า
คือนางสาวนนทิยาแสงอุไรที่หายตัวไปนานกว่าหนึ่งปี ซึ่งที่ผ่านมาครอบครัวของนางสาวนันทิยาพยายามติดตามตัวแต่กลับได้รับคำตอบจากนายซีม่อนว่า
ที่ยาถูกจับคดียาเสพติดที่ด่านตรวจน้องคาย
จึงนำข้อมูลเข้ามอบให้กับตำรวจกองปราบปราม
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่านางสาวนันทิยาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะนายซีม่อนเคยถูกดำเนินคดีอุ้มฆ่าย่านสุขุมวิทเมื่อ สิบแปด ปีก่อน
ตอนที่เขาไปติดคุกรู้ไหมเขาติดเรื่องอะไรปีไหนที่เขาโดนติดคุก ติดคุกก็มันประมาณสิบแปดสิบ สิบหกปีแล้วสิบหกสิบเจ็ดปี ตั้งแต่เด็กนี่ยังไม่เกิด แต่เด็กนี่มันสิบเจ็ดข้อหานี่แหละอุ้มฆ่า อ่า ข้อหาที่เขาที่เขา อุ้มฆ่าเหมือนกัน
ใส่นี่ไงใส่ถุงถุงผ้าใส่ถุงผ้า
ถุงที่แถวโบเบ๊ที่เขาใส่ถุงลาย
เอายัดเข้าไปแล้วไปโยน ที่สะพานแม่กลอง
จากข้อมูลการสอบสวนพบว่า
นายซิมอนมีแฟนสาวที่เป็นหญิงไทยอายุประมาณ ยี่สิบ ปี
และเพิ่งคลอดลูกสาวอายุเพียงสี่เดือน
ซึ่งคำให้การเบื้องต้นสอดคล้องกัน
แฟนสาวนิรนามคนนี้ได้พบกับนายเฮลี่ยาฮู
ที่ถนนเข้าสารย่านพระนคร
ก่อนจะติดต่อกันเรื่อยมาจนเกิดเหตุสลดขึ้น
การสืบสวนของตำรวจจึงมุ่งประเด็นไปที่ปมชู้สาว

เตรียมเข้าให้ปากคำกับตำรวจภูทรบางบัวทอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน